ส่วนการที่จะนำกำลังเข้าจับหรือไม่ก็ต้องประเมินว่าได้คุ้มเสียหรือไม่
เนื่องจากว่าขณะนี้สำนวนคดีมีความสมบูรณ์เพียงพอส่งฟ้องต่ออายการได้อยู่แล้ว
ติดตามความเคลื่อนไหวนี้จากรายงานครับ
เราเปิดใจและพยายามจะสื่อสารถึงที่สุดแล้ว
เราทำได้ถึงที่สุดแค่นี้แล้ว
พยายามจะเรียกร้อง พยายามจะวิงวอน กราบเท้าท่านก็จะทำ

แต่วันนี้ท่านไม่ได้ยินกระแสตอบรับจากเราเลย
ดังนั้นจากนี้ไปก็ให้เป็นกระบวนการที่ท่านเลือกนะครับ
ผมว่าไม่จำเป็นแล้วครับเรื่องการมาตรวจอาการอาพาธของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นี่คือคำยืนยันจากนายองค์อาจธรรม นิธา โฆษก ศิษยานุศิษย์ วัดพระธรรมกายที่ระบุว่า ห้าสิบเก้า นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย
หลังจากพยายามชี้แจงอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยมาอย่างต่อเนื่อง
หรือเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาต่อพระธรรมชโย แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ
หากทางเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีหรือผู้มีอำนาจเห็นควรเช่นไร
ทางวัดพระธรรมกายก็ยินดีปฏิบัติตาม
ขณะที่กระแสข่าววัดพระธรรมกายมีการซ่องสุมกำลัง
ใกล้อาคารดาวดึงซึ่งเป็นที่พักของพระธรรมชโย
เพราะเต็นท์ที่เห็นในภาพคือเต็นท์สำหรับอำนวยความสะดวก
แก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในการทำธุระหนักเบา
ในกรณีที่สุขาของวัดไม่เพียงพอต่อความต้องการเท่านั้น
และทางวัดไม่มีการนำกำลังมาปิดกั้นทางเข้าออกสำคัญ
เพื่อขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่ามามองว่าที่นี่เป็นกองกำลังอะไรขนาด
เหมือนกับว่าจะโอ้โหคิดการใหญ่ทำสิ่งนั้นนี้
คิดอยู่เรื่องเดียวครับ อยากจะหลับตานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
แต่ละผู้คนที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาแม้ฆราวาส
เนี่ย หลีกเล้นจากทางโลกที่บ้านมาก็เพื่อมาหลับตานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมครับ
ถ้าจะมีกำแพงจริงนะครับ มีกำแพงศีลธรรม
จะมีการเข้ากราบนามัศกาลพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต
เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีในฐานะเจ้าคณะปกครองวัดพระธรรมกาย
ให้ช่วยดำเนินการประสานให้พระธรรมชโยมามอบตัวนั้น
ก็ได้รับคำตอบว่ายินดีจะเป็นตัวกลางในการเจรจาเร่งรัดดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ด้านพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ ล่าสุดได้เข้ารายงานความคืบหน้าคดี
ต่อผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการกับพระธรรมชโยตามหมายจับสารอาญา

ต่อการส่งฟ้องต่ออัยการอยู่แล้ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน